เรากลับไปเกี่ยวกับรถเฟอรารี่ดีกว่า

ขนลุกกว่าคลิปผีใดทั้งโลกอีก
คือก่อนหน้านี้มันมีกรณีกระบะแต่งซิ่งชนโรสรอย
อันนั้นก็ขนลุกไปหนึ่งกลุ่มแล้ว
คลิปนี้ไปที่เฟอรารี่เลยค่ะ

ไปต่อเลยครับ
อน้องอนิว

จากข้อมูลเป็นกระบะทรงแต่งซิ่งค่ะ
เหมือนฝนน่าจะเพิ่งตกหรือเปล่า
ราคา ยี่สิบเอ็ด ล้านบาท

นี่ก็ยังไม่รู้เลยว่าเขาจะตกลงกันได้ไหม

ความคืบหน้าล่าสุดวันนี้เนี่ยนะคะ

วันนี้ทนายความคนไทยเนี่ยเดินทางเข้าพบพนักงานสอบสวนตามนัด
เพื่อแจ้งความดำเนินคดีแล้วก็เจรจาเรื่องค่าเสียหายกับคู่กรณี

มีนายรัชพลศิริสาครทนายความร่วมรับฟังด้วยนะคะ

คุยกันอยู่สองชั่วโมงได้อะค่ะ
น้าของนายแซมแซมคือคนขับกระบะไปชนท้าย
น้าของนายแซมวัยสี่สิบปีก็บอกว่า
แซมเนี่ยก็ได้คุยกับตำรวจแล้วก็ทนายฝ่ายผู้เสียหายแล้ว

แล้วก็ยอมรับว่าขับรถชนท้ายจริง
คือตำรวจเรียกมาเสียค่าปรับ หนึ่งพัน บาท
อันนี้ค่าปรับในตามกรณีพรบจราจรใช่ไหมคะ
แต่เรื่องค่าเสียหายเนี่ยต้องเจรจากลายเกลี่ยกัน
ซึ่งฝ่ายของเธอเนี่ยก็จะให้บริษัทประกันภัยของผู้เสียหาย
ต้องรอการประเมินราคาอีกสองสามวัน
แต่ถึงแม้ว่าตอนนี้จะยังไม่ได้ราคามาแต่ก็กุมขมับได้เลยแหละ

ช่วยออกค่าใช้จ่ายให้ด้วยได้ไหม
เพราะว่าลำพังแซมเองไม่มีรายได้มากพอที่จะเอาไปชดเชยให้
ซึ่งทางคุณซุนเองก็บอกว่าเดี๋ยวต้องรอประเมินราคาก่อน

เพราะว่าเท่ากับว่ามันเข้าเนื้อเจ้าของรถใช่ไหมคะ

ซึ่งค่าซ่อมเบื้องต้นอยู่ที่

ล้านบาทขึ้นไปค่ะใช้คำว่าขึ้นไปด้วยนะคะ
นี่เบื้องต้นนะคะประเมินเบื้องต้นเนี่ย
ฝากระโปรงท้ายห้าแสนโดยประมาณคร่าว

ปลายท่อไอเสียก็กินไปแสนห้า
เมื่อวานที่พี่หนุ่มบอกนะถ้าช่วงร่างพังอีกอะลูก

ที่พี่หนุ่มก็บอกถ้ามันมันเบี้ยวมันอะไรอย่างนี้ลูก
คือเอาแค่รถธรรมดาถ้าช่วงล่างพังก็ซ่อมเป็นแสนแล้วอะค่ะ
ก็คือหนักหน่วงพอสมควร
ทำให้เรารู้ว่าประเทศไทยตอนนี้มีรถซุปเปอร์คาร์เยอะเนอะ

คือแต่ละเคสที่อ่านมาอย่างก่อนก่อน

ก่อนหน้านี้ที่อ่านข่าวเดี๋ยวช่วงหลังๆมันจะมีข่าวพวกนักธุรกิจ
คนจีนอุ้มกันเองอะไรอย่างนี้เยอะใช่ป่ะคะ
ซึ่งรถของผู้เสียหายเอ่ยคนก่อเหตุ

ไอ้เบนท์ช่วงหลังที่เห็นคนคิดกันเยอะที่เป็นเบนท์เหมือนจี๊บอะ

อันนั้นก็มิ้นเห็นครั้งแรกก็คือในข่าวที่อุ้มนักธุรกิจชาวจีนที่ยัดใส่กล่อง

ก็นี่แหละค่ะ ข่าวใส่ไข่ ใหม่กว่าเดิม สดกว่าไทย เพิ่มเวลา
โปรดติดตามตอนต่อไป